เรายังตามความคืบหน้าให้คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเรา
เราปล่อยให้อยู่กาญจนบุรีเลย อยู่ยาวไม่กลับเลยฮะ
อยู่ยาวเลยค่ะต้องตามเรื่องของการขุดทองโกโบริที่กาญจนบุรีนะคะ
ที่เราเล่ามาต่อเนื่องหลายวันแล้วแหละก็คือจะมีสามคนหลักหลักนะคะ
คุณลุงเชิดพงศ์ในอึ่งกับนายบุญส่งสามคนนี้เขาช่วยกันขุดหาสมบัติ
หาทองกุบุริที่กาญจนบุรีซึ่งเขามั่นใจว่ามีสมบัติอยู่แน่
มุ่งมั่นตั้งใจขุดมายี่สิบปีหลุมหลักก็มีอยู่สามหลุม
หลุมแรกเนี่ยเขาบอกว่าขุดมายี่สิบปีก่อนใช้จอบใช้เสียมเนี่ยช่วยกันขุด
ก็เลยเล็กเล็กหน่อยหลุมที่สองใหญ่ขึ้นหลุมที่สามเนี่ยมีรถแบ็คโฮมา
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องมาตรวจสอบแล้วก็ดำเนินคดี
เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าที่ดินตรงนี้เป็นที่ราชพัสดุคุณจะมาขุดแบบนี้คือต้องขออนุญาต
แต่ก็ปล่อยตัวไปก่อนนะคะครับปล่อยตัวไปตัวในอึ่งเนี่ย
พอได้รับการปล่อยตัวไปก็หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ตอนนี้ก็เลยเหลือแค่คุณลุงเชิดพงศ์กับตัวนายบุญส่งนะคะ
อึ่งหายไปไม่เจอตัวตัวคุณลุงเชิดพงศ์ยืนยันมั่นใจว่า
ที่ดินตรงนี้เป็นที่ของลุงแล้วก็มุ่งมั่นว่าจะขุดต่อเพราะมีสมบัติแน่
แต่เรื่องมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีเรื่องมากกว่านี้
ก็เพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งมาบอกกับทีมข่าวของเราว่า
ลูกชายแม่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน แล้วลูกชายแม่เคยไปช่วยคุณลุงทั้งสามคนนี้
ขุดหาทองโกบุริอ่าแล้วลูกชายแม่หายไปไหนก็ไม่รู้คนนี้ค่ะ
คือคนที่หายตัวไปค่ะแม่บอกว่าตอนที่หายไปเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยอายุสี่สิบสองนี่นะคะนายพงศักดิ์มาลัย
คุณแม่ก็เลยบอกกับทีมข่าวของเราว่าช่วยหาหน่อยช่วยตามให้หน่อย
ลูกแม่หายไปไหนนี่นะคะ คุณนฤทธิบุญนิ่มนักข่าวของเรายังอยู่ในพื้นที่
ก็ได้คุยกับแม่ของนายพงศักดิ์นะคะแม่บอกว่าลูกออกไปจากบ้านช่วงเย็นยี่สิบตุลาคม
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดค่ะ บอกว่าจะไปช่วยลุงสามคนขุดหาสมบัติ
แล้วก็จะไปกินเหล้ากันด้วยหลังจากนั้นพอลูกออกไป
ไม่กลับมาบ้านอีกเลยคุณผู้ชม ตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมปีห้าเจ็ดอะ
แม่บอกว่าตามหาลูกอยู่นานมาก
จ้างนักดำน้ำไปงมดูตรงแม่น้ำด้วยนะคะ
เพราะกลัวว่าลูกจมน้ำหายไปหรือเปล่า
ให้เจ้าหน้าที่ไปหาบนภูเขา
ไปหารอบหมู่บ้านแถวนั้น

ที่หมู่บ้านแก่งประลอมอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
จนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกชายไปอยู่ไหนครับ
เหตุการณ์ผ่านมาห้าปีแล้วยังไร้วี่แววค่ะ
แต่แม่บอกว่ามันมีเรื่องแปลกก็คือ
แม่เองคนใกล้ชิดคนในครอบครัวเริ่มฝัน
ฝันเหมือนลูกชายพยายามจะมาสื่อสารด้วย
ก็เลยสงสัยว่าลูกชายเสียชีวิตไปแล้วหรือเปล่า

นุ่งขาวห่มขาวผมยาวหนวดยาวเลยนะคะแต่งตัวคล้ายปู่
มาบอกแม่ว่าศพของลูกชายติดอยู่ในถ้ำ ครับ
แต่ไม่ได้บอกแม่ว่าอยู่ตรงไหน
แต่บอกกับแม่ว่าไม่ต้องหาแล้ว
เพราะลูกชายแม่อยู่ในถ้ำลึกลงไปมาก
ช่วยไม่ได้แล้วทำใจซะนะ
ปู่โสมเฝ้าทรัพย์มาเข้าฝันแม่แบบนี้ค่ะ

ครั้งที่สองแม่ฝันว่าลูกชายมาหาที่บ้าน
แต่ว่าตั้งแต่ต้นคอไปจนถึงศีรษะ
ไหม้ดำจนมองไม่เห็นหน้าแล้วก็ยืนนิ่ง
แม่ถามอะไรก็ไม่ตอบ
มีคนแรกนุ่งข้าวห่มข้าว
ผมยาว โนดยาวมาบอก

ส่วนน้องสาวของนายพงศักดิ์ที่หายตัวไปนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนที่พี่ชายจะหายตัวไป
พี่ชายไปรับจ้างขุดดินหาสมบัติตรงนั้นจริง
ก็พอติดต่อพี่ไม่ได้พี่หายไปเนี่ยก็พยายามตามหาไปถามกับคุณลุงเชิดพงศ์เจ้าของที่อะค่ะแต่คุณลุงก็บอกไม่เห็นไปถาม
ลุงอีกสองคนที่ช่วยขุดก็บอกว่าไม่เห็นแต่มีชาวบ้านรายหนึ่งที่ไปหาปลาอยู่แถวนั้นที่เขาขุดหาสมบัติกันน่ะนะคะ
มาให้ข้อมูลกับเธอว่าวันเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจุดที่ขุดหาสมบัติกันนั่นแหละ
ช่วงหัวข้ามประมาณตีสองได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัดแล้วเสียงก็เงียบหายไป
อันนี้ชาวบ้านมาเล่าให้ฟังตัวน้องสาวของนายพงศักดิ์ก็บอกว่า
คือเธอก็นอนอยู่ที่บ้านได้ยินเสียงปืนเหมือนกันแหละก็เลยคาดว่าพี่ชายถูกยิงตายหรือเปล่า
อาจจะเจอสมบัติแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องสมบัติที่เจอแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรอะค่ะ
ที่จะบอกได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่น้องสาวของนายพงศักดิ์บอกว่า
หลังจากพี่ชายหายตัวไปได้สามวัน เธอกำลังถ่ายรูปค่ะ
เธอก็ขายรูปให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะนะก็ถ่ายรูปอยู่แถวแถวแพใกล้
ใกล้กับจุดที่ขุดหาสมบัติกันนั่นแหละ ก็มองไปมองมาเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่ใส่เสื้อผ้าใส่แค่กางเกงขาสั้นนะคะ แต่หัวขาด ยืนอยู่ริมแม่น้ำ อืม
แต่เธอบอกว่ารูปร่างคล้ายพี่ชายเธอมากแต่ยืนหัวขาดอยู่อะ
มีกล้องอยู่ในมือนะพยายามจะถ่ายรูป
แต่ร่างของผู้ชายหัวขาดคนนั้นค่อยหายไปหายไปเธอก็เลยสงสัยว่าเป็นวิญญาณของพี่ชายเธอหรือเปล่า
เหมือนกับพยายามจะมาบอกอะไรบางอย่าง
ไม่ได้ไม่ใช่ความฝันคือป้าไปถ่ายรูปที่แพรจังเกิ้ลวิวครับ
ป้าก็ได้มองไปตรงที่เขาขุดดินก็ได้เห็นว่าพี่น่ะยืนอยู่
ไม่ใส่เสื้อนุ่งกางเกงขาสั้นตัวหนึ่ง ไม่เห็นไม่ไม่มีคอ
เชื่อว่าเขาหายไปจากตรงนั้นเพราะว่ามันมีมอนมาหาปลา
แล้วเขาได้ยินว่าเสียงทะเลาะกันจ้ะเสียงทะเลาะกันใหญ่โตเลย
ตรงนั้นจ้ะแล้วตั้งแต่เที่ยงนั้นหายไปก็ป้าก็ไม่เจอพี่ชายอีกเลย
มีการได้ยินเสียงปืนไหมป้าน่ะได้ยินจ้ะได้ยินสองนัด
ประมาณตีสองจ้ะของคืนนั้นท้อมากเราจะคิดว่าโห
คนทั้งคนหายไปได้ยังไงแบบนี้สงสารแม่ก็พอรู้ข่าวก็ช็อก
เข้าโรงพยาบาล ร้องไห้ทุกวันจ้ะร้องไห้ทุกวัน
คิดถึงลูกเขาเป็นคนห้าเลี้ยงแม่ แม่ป่วยเบาหวานความดัน
ไขมันหัวใจไต แล้วก็ต้องเลี้ยงพี่ที่พิการทางสมองอีกคนนึง อืม
แล้วก็ทิ้งลูกลูกสาวควบป้าไว้ให้ให้แม่เลี้ยงอีกคนนึง
อืมก็จนตอนนี้ยังไม่เจอค่ะ ไม่รู้หายตัวไปไหนนะคะครับ
คุณนฤทธิ์นักข่าวของเราก็เลยไปถามคุณลุงที่เป็นทีมขุดหาสมบัตินะคะ
คุณลุงบุญส่ง ก็เป็นหนึ่งในสามคุณลุงอะนะที่เขาช่วยกันขุดหาสมบัตินะคะ
คุณลุงบุญส่งก็บอกว่าตัวนายพงศักดิ์หรือในชัยที่หายตัวไปเนี่ยนะ
ก่อนจะหายตัวไปแอบเข้ามาในพื้นที่ที่คุณลุงเขาขุดหาสมบัติกันอยู่ อืม
ไม่ได้มาช่วยขุด คืออยู่ดีก็แอบเข้าไปแล้วเดินเข้าไปในลักษณะเหมือนกับคนเมาด้วย
คุณลุงบุญส่งบอกว่าก็ถามแต่ถามด้วยความโมโหว่าเข้ามาได้ยังไง ครับ
ขออนุญาตใคร แต่นายพงศักดิ์เนี่ย ก็ไม่ตอบอะไรนะคะ
คือเขาก็พยายามบอกว่าเข้ามาไม่ได้ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลก็ไล่ออกไปอะค่ะ
พงศักดิ์ไม่ตอบแต่ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปเลยตั้งแต่บ่ายสามโมงของวันที่หายตัวไปอะค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับมาที่นี่อีกเลยนะคะคุณลุงบุญส่งยืนยันว่า

สิ่งใดถ้าผมทำลงไปสิ่งนั้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ลงโทษผมได้
ให้ผมติดคุกติดรางไปเลยก็ได้หรือว่าให้ชีวิตผมจากไปแบบเขาก็ได้
แต่มันไม่เป็นเช่นนั้น ก็จบผ่านพ้นไปได้ดีห้าปี
ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาทำร้ายผมได้เพราะเขาทำตัวเขาเอง
คือเขาไปจากที่นี่แล้ว เขาบางคนบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังสองนัด
ตอนตีสองอันนี้เรารู้เรื่อง มันเป็นอะไรที่หูเขาเพ้อเจ้อหรือเปล่า
สติเขาอาจจะแบบเลอะเลือนไปหน่อยก็ได้ใช่ไหมฮะของแบบนี้ว่า
มอนหาปลาอยู่ได้ยิน ไปเชื่อ สิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่เขาโกหกเลยล่ะ
อืมคุณลุงก็ยืนยันว่าไม่รู้จริง เห็นล่าสุดก็คือบ่ายสามโมงวันนั้นอะ ครับ
วันที่หายตัวไปปีห้าเจ็ดอะก็คือขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากพื้นที่ที่ลุงเขาขุดหาสมบัติกันนะคะ
ส่วนคุณลุงเชิดพงศ์ที่บอกว่าเป็นเจ้าของที่ดินนะคะจุดที่ขุดหาสมบัติกันเนี่ยค่ะ
คุณลุงท่านนี้นะคะก็ยืนยันว่าโอ๊ยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวกับการหายตัวไปของนายพงศักดิ์เลย
แล้วที่จะสงสัยว่าขุดเจอสมบัติแล้วแบ่งสมบัติไม่ลงตัว
จนถึงขั้นฆ่าแกล้งกันเนี่ยนะลุงเชิดพงศ์บอกไม่มีไม่มีอะไรแบบนั้นแน่นอนยืนยันนะคะ
ตำรวจก็เคยไปตรวจสอบหาตัวนายพงศักดิ์ในจุดที่ขุดหาสมบัติจนทั่วแล้ว
แล้วมันก็ไม่มีหลักฐานอะไรที่จะไปเชื่อมโยงกับการหายตัวไปของนายพงศักดิ์ด้วยค่ะ
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวนายพงศักดิ์นะคะ